แต่ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรามีวิธีที่จะช่วยโลกของเราไหม

มีวิธีในการช่วยโลกกู้โลกยังไงติดตามเลยในช่วงตลอดกู้โลก
ตลอดกู้โลก
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะมาถึงตรงนี้
จะเห็นนะคะว่ามีช่องแยกขยะเอาไว้ให้เราเห็น
กระดาษขวดแก้วขวดพลาสติกกระป๋องแยกเก็บแบบนี้

จะเอาไปรีไซเคิลจะเอาไปใช้ประโยชน์ก็ง่ายได้แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ
อย่างขวดพลาสติกแบบนี้เอ๊ะเราจะไปทำอะไรได้บ้าง
วันนี้ชิสามีไอเดียดีนะคะในการประยุกต์
ในการเปลี่ยนขวดน้ำให้เป็นของใช้ติดตามกันได้ในช่วงตลอดกู้โลก
แนะนำไอเดียการทำหลังคาโปร่งแสงจากขวดน้ำพลาสติกแบบง่ายๆแบบนี้

วิธีการไม่ยากเลยคุณผู้ชมถ้าเรามีขวดน้ำอัดลม
ขวดน้ำใหญ่นี่นะอย่างแรกเอามารวมไว้ก่อนนะคะ
จากนั้นทำยังไงต่อคะคุณผู้ชม
เลือกค่ะเลือกขวดที่สมบูรณ์ไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ
แล้วก็ตัดนะคะ ตัดส่วนบนตัดส่วนล่างของขวดออก

เพื่อที่จะนำส่วนตรงกลางมาใช้ประโยชน์
ส่วนหัวกับส่วนท้ายก็เอาไปใช้ประโยชน์อีกแบบหนึ่งได้เช่นเดียวกัน

ขั้นตอนที่สามก็คือผ่าครึ่งขวดออกเป็นสองซี่
นี่เอาท่อนกลางนี่แหละค่ะที่เป็นช่วงกลมเป็นทรงกระบอกนี่นะคะ
เอามาตัดให้เป็นสองชิ้นแบบนี้
ขั้นตอนที่สี่ค่ะนำขอบของขวดที่ผ่าครึ่งเนี่ยนะคะ
มาประกบกันแบบคว่ำและหงาย

หรือว่าสถานสิ่งที่มันสามารถทำให้พลาสติกสองชิ้นเนี่ยติดกันได้นะคะ

ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะการประกบที่จะต้องให้มันแนบเนียนที่สุด
เพราะหากมีรูมีช่องเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าก็อาจจะทำให้มันไม่สวยงามแล้วก็ชำรุดง่าย
พอติดสนิทแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้เราทำต่อไปเรื่อยเป็นขั้นตอนที่ห้านะคะ
ทำติดกันเรื่อยเป็นแผ่นเป็นแผ่นให้เหมือนกับเป็นหลังคาจริง
ทำประกบกันสักสิบแผ่นค่ะ
เราก็จะได้เป็นเหมือนแผ่นหลังคาแล้วนะคะ
มาดูขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่หกเราจะทำอย่างไรกันต่อคะ
เราเอามาเชื่อมติดกันค่ะคุณผู้ชม
เชื่อมติดกันประมาณ สองถึงสาม ช่วงขวด
ทำต่อไปแบบนี้จะได้ประมาณหนึ่งแผ่นนะคะ
จะทำให้เราเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายและเกิดประโยชน์

อย่าทำแผ่นใหญ่เกินไปเพราะมันอาจจะทำให้เกิดรอยหลุดได้อย่างง่าย
สุดท้ายขั้นสุดท้ายที่เจ็ดก็คือว่า
นำหลังคานี้เอาไปใช้งานเอาไปทำเป็นหลังคาได้เลย
นี่คือหนึ่งไอเดียจากขวดน้ำนะคะ
มาถึงไอเดียที่สองกันบ้างดีกว่า
ขวดน้ำเนี่ยค่ะเอามาทำอะไรได้อีก

เขามีไอเดียดีค่ะโดยการนำขวดน้ำมาทำเป็นถังขยะแบบนี้เลยค่ะ
ว่ากันว่าเป็นการกระตุ้นให้ผู้มาใช้บริการที่ห้าง

คือเห็นถังแบบนี้ให้รู้เลยว่าทิ้งขวดน้ำ
เพราะว่าทางห้างเขามีโครงการนะคะขวดเปล่าไม่ศูนย์เปล่า
เขาจะนำไปทำเป็นของใช้ต่างบางโครงการเนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นผ้าห่ม
แล้วก็เสื้อกันหนาวนะคะส่งต่อให้กับผู้ที่ยากไร้ที่อยู่ทางภาคเหนือ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแยกขยะที่น่าสนใจ
เป็นไอเดียดีจนชาวเน็ตเนี่ยนำมาแชร์ในกลุ่มแยกขยะกันเถอะด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นไอเดียง่ายนะคะคุณผู้ชม
ที่เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้
เพราะเชื่อแน่ว่าหลายบ้านเนี่ยนะคะซื้อน้ำบรรจุขวดใช้อยู่แล้ว
แล้วก็ทิ้งขยะทิ้งขวดเกลือนเลยนะคะ
ถ้าหากว่าเราทิ้งทิ้งทิ้งทุกวันรวมกันแล้วมันก็เยอะนะคะ
แต่ถ้าหากว่านำไปส่งมอบให้กับหน่วยงานองค์กร
เขารับรีไซเคิลหรือเรารีไซเคิลเองแบบนี้
ก็จะช่วยลดปัญหาขยะช่วยกู้โลกได้เช่นเดียวกันนะคะ
ยังมีเรื่องราวดีที่ช่วยกู้โลก

เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ศุกร์หน้าในตลอดกู้โลก